อย่าลืมส่งใจเชียร์นักเตะทีมชาติไทยนะครับ
วันนี้โปรแกรมสำคัญในการบุกไปเยือนมาเลเซีย
เดินทางไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ลงซ้อมเป็นที่เรียบร้อย
สารวัตรเดชมิตรให้สัมภาษณ์นะครับผ่านทางสื่อไทยบอกว่าเขาไม่ได้กลัวเลยว่าจะถูกจับตายในเกมนี้
เพราะว่าทุกคนในทีมชาติทำงานเป็นทีมค่ะที่ฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นก็มีการสั่งนะครับ
ให้ทางบูกิจจาริวนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันสั่งให้ทางเจ้าที่สนามเนี่ยตัดย่า
ให้เรียบเตียนเพื่อเล่นบอลกับพื้นได้เปรียบด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับ
สำหรับการลงซ้อมที่บุกิจจาริวนะครับเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ก่อนจะทำศึกอาเซียนคลับในรอบรองชนะเลิศนัดแรกกับมาเลเซีย
ก็เน้นไปที่การทำความคุ้นเคยกับย่าใบใหญ่ซึ่งก็ได้
เจ้านิวครับธิริพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางคนสำคัญกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมได้
หลังการฝึกซ้อมเจ้าแคมป์สรวัตรเดชมิตรครับกองกลางทีมชาติคนสำคัญที่ผ่านบอลมากที่สุดนะครับ
เพื่อนทำประตูก็พูดถึงกรณีที่มีข่าวอยู่แล้วนะครับ
ว่าทางมาเลเซียเนี่ยก็สืบข้อมูลของทีมไทยแล้วก็บอกว่าต้องจับตายทางสรวัตรให้ได้ในเกมนี้
เขาก็บอกว่าไม่ได้กังวลเพราะว่าทุกคนทำงานเป็นทีมแล้วก็พร้อมนะครับที่จะเล่นนะครับ
เพื่อให้ทีมนั้นได้ผลงานที่ต้องการในเกมวันนี้แถมมีการทิ้งท้ายแบบติดตลกตามสไตล์เขาด้วยครับ ก็
ส่วนตัวผม มองว่ายังมีนิวตั้ม อาร์มอะไรพวกนี้อีกเยอะแยะครับ
ก็คือลงลงไปทำหน้าที่ของของผมให้ให้ดีแค่นั้นเองแต่ส่วนอาจจะเป็นตามเทคนิคของโค้ชแต่ละคนในในส่วนที่ผมมองนะ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าผมเล่นไม่ออกหรืออะไรหรือ มันอะไรยังไงก็ หรือไม่แน่ใครจะไปรู้ว่า พรุ่งนี้โค้ชอาจจะไม่ให้ผมเล่นก็ได้ แค่นั้นเองครับ
เป็นไงครับสุดเลยครับในเมื่ออยากจะจับตายนะก็ไม่ต้องลงซะเลยนะวันนี้ก็เป็นคนที่สัมภาษณ์แล้วตลกโปกฮาตามสไตล์ของแคมป์นะครับ
ทำให้นักข่าวในช่วงหลังนี้ชอบมากนะครับในการจะไปยื่นไมค์สัมภาษณ์เขาขณะที่เจ้าที่ทีมชาติไทยครับ
ก็เปิดเผยเพิ่มเติมว่าเจ้าบ้านเตรียมดำเนินการตัดย่าใบใหญ่ของสนามให้เรียบเตียนมากขึ้นจากเดิมเนี่ยหญ้ามีความสูง ยี่สิบแปด มิลลิเมตร
ก็จะตัดให้เหลือ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับทำให้คาดว่าทั้งสองทีมจะต่อบอลกันได้สนุกนะครับ
แล้วก็แน่นอนครับวันนี้ชี้ขาดกันที่ความแม่นยำในการต่อบอลแน่นอนครับ
เลเซียเนี่ยเขาก็มาสไตล์นี้เหมือนกันนะครับตัวจริงของทีมชาติไทยที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นนะครับ
ก็คงจะยึดแผนการเล่นในการเจอกับสิงคโปร์นั่นแหละครับประตูเป็นชัดชัยบุตรพรม
กองหลังนะครับจากขวาไปซ้ายมิก้าชูดนศรีเฉลิมพงศ์เกิดแก้วพันศาเหวิบูลย์แล้วก็กรกฎวิริยะอุดมศิริ
กองกลางตัวรับสองคนครับธนบูลเกษารัฐกับธิริพันธ์พ่วงจันทร์
กลางรุกนะครับ ก็จะมีนุรูศรียามเกมสรวัตรเดชมิตรแล้วก็สุภชัยใจเด็ดส่วนหน้าเป้าเป็นอดิศักดิ์ไกรสอน
เกมนี้จะแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาไทยครับ